หัวหน้าพักการเมืองฝ่ายค้านของรัสเซียนะคะถูกชายนิรนามบุกเข้ามาปาเค้กใส่หน้าค่ะ
ขณะที่นั่งรับประทานอาหารอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ
นายมิคาเอล คาสยานอฟ ผู้นำฝ่ายค้านรัสเซียวัย ห้าสิบแปด ปี
ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีถูกชายนิรนามสองคนค่ะ
บุกปลาเค้กใส่หน้านะคะกลางร้านอาหารในกรุงมอสโค
ขณะที่นายคาสยานอฟกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่นะคะ
โศกธรรมเนียบประธานาธิบดีรัสเซียเปิดเผยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มอันธพาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่า
นายคาสยานอฟตอนนี้กำลังตกเป็นเป้าสังหารของมือปืนซุ่มยิงค่ะ
บอกว่าชายสองคนที่ก่อเหตุดูเหมือนจะมาจากภูมิภาคคอเคซัส ซึ่งรวมถึงเชชเนียด้วย
ก็ได้เดินเข้ามาในร้านอาหารจากนั้นก็ตรงมายังโต๊ะที่นั่งรับประทานอาหารอยู่ทันใดนั้น
ชายคนหนึ่งปลาเค้กใส่บริเวณที่หน้าและร้องตะโกนว่าความอัปยศของรัสเซีย
ส่วนชายอีกคนที่เข้ามาด้วยกันนะคะใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนบันทึกคลิปวิดีโอเอาไว้ตั้งแต่ต้นจนจบเหตุการณ์ค่ะ
คาสยานอฟมักจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินอย่างรุนแรงบ่อยครั้งค่ะ
ขณะที่พักปานัสของเขานั้นเตรียมลงเลือกตั้งสมาชิกรัฐสภาซึ่งจะมีขึ้นเดือนกันยายนนี้
ท่ามกลางโอกาสที่ริบหรี่นะคะที่จะได้รับชัยชนะค่ะ